เด็กแบบนี้แล้วก็นึกถึงย้อนไปสมัยเราเด็ก
ด็กมันต้อง มันนานขนาดนั้นเหรอคะ? นึกไม่ไหวเลย

ตัวอย่างน้องคนหนึ่ง เวลาที่เขาฉีดวัคซีน ครับ

เลยว่าเฮ้ย กลัวกลัวมาก
กลัวปั๊บ หันไปหาคุณหมอ เจ็บเลยลูกนี้มานานแล้ว ต่อไปคงไม่กลัวเข็ม